แต่ว่าช่วงนี้ไปดูเรื่องราวของสุนัขสิบห้าตัวครับ
ถูกเจ้าของบ้านทิ้งเอาไว้ให้สู้ผอมป่วยจนตาย
เหตุผลเพราะว่าตกงานเลิกกับเมียก็เลยตอมใจ
ปล่อยให้หมามันตายแบบนั้นนะคุณผู้ชม
ไปดูหน่อยอยู่ที่ปฐุมธานีครับ
ก็ร้อนไปถึงประสุทธิ์ปฐุมธานีนะฮะ
เข้าไปช่วยเหลือพร้อมกับทางด้านของสัตวแพทย์อาสาครับ

คือบ้านนี้เขาเปิดเป็นสถานที่เพาะพันธุ์สุนัข
มีเนื้อที่ราวสองไร่เขาไปตรวจสอบเมื่อบ่ายของวันที่สิบเก้านะฮะ
ก็คือเมื่อวานพบว่าที่บริเวณหน้าบ้านเนี่ยประตู
แล้วก็ติดป้ายขายบ้านไว้ด้วยแต่ในบ้านมันมีกรงสุนัขอยู่เป็นกรงไม้ขนาดใหญ่แล้วก็มีสุนัขหรือมีหมาเนี่ยอยู่ข้างในเต็มไปหมดเลย
มีหญิงสูงวัยเจ้าของบ้านยอมพาคณะเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบบ้าน
ไปตรวจสอบสภาพของหมาทั้งหมดที่ถูกขังอยู่ในกรง

ค่ะ เนี่ยเราก็พยายามซูมไปซูมไป

โอ้โหจากการพูดคุยกับเจ้าของหมานะ
คือเจ้าของหมาเป็นอดีตลูกเขยของบ้านนี้

เป็นหมาพันธุ์ใหญ่แล้วก็เป็นหมาพันล่าแรงค่อนข้างเยอะ

เนี่ย มีแต่หนังหุ้มกระดูกเหมือนกระดูกเดินได้

สภาพมันก็สู้ผอมแบบนี้สิบห้าตัว
ก็เลี้ยงดูตามอัตภาพมีก็กินไม่มีก็ไม่กินก็ปล่อยให้มันเนี่ยตายอย่างนี้
คือคุณนึกออกไหมตัวใหญ่มันก็กินเยอะแล้วมีตั้งเกือบยี่สิบตัว
คือเอายอมรับแหละเรื่องของอาหงอาหารอะไรเนี่ยมันก็ต้องเยอะตาม

ถ้าไม่ไหวก็ต้องทำอย่างอื่นไม่ใช่ปล่อยไว้แบบนี้
สุดท้ายนะต้องยึดสุนัขทั้งหมดนำไปที่ศูนย์ราชการกรมประสุทธิ์
เร่งฟื้นฟูมันขึ้นมาให้มันแข็งแรง
ก่อนที่จะมีเรื่องของการดำเนินคดีกับเจ้าของหมาต่อไป
แน่นอนมีความผิดเรื่องของการทารุณกรรมสัตว
แล้วก็จัดสวัสดิภาพสัตว์นะฮะก็โดนดำเนินการตามกฎหมายนะครับ
เจ้าของหมาทุกข์แล้วกลายเป็นว่าไปหยิบยื่นความตายให้กับหมา
ฝากใครที่ใจบุญนะอยากจะเลี้ยงสุนัขก็ช่วยกันนะคะดูแลกันด้วย